เอาล่ะแล้วแต่ละคนบางคนก็ไม่ได้ไปขอพรกันที่วงที่

แต่ว่าผมมีอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเห็นแล้ว
อาจจะต้องยกมือไหว้หรือบางคนก็ไปดูเฉย
ไปอธิษฐานกันได้เหมือนกันนะครับก็คือ
ดวงจันทร์ที่มันเต็มดวงนะครับ
โอ้โหใครจะไปคิดล่ะครับเขาบอกว่า
สุดยอดเลยทีเดียวไปมองพระจันทร์อธิษฐานดังกันไปเลยนะครับ

ประมาณนั้นถ้ากระจายก็กระต่ายกระต่ายหมายจันทร์เนี่ยก็อาจจะผิดหวังกันได้
พาไปดูนี่นะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
เปิดเผยว่าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
คืนนี้นี่แหละน้องใบตองครับจะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา
เต็มดวงครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ประเทศไทยก็สามารถมองเห็นปรากฏการณ์ได้ด้วยตาเปล่านะครับ

เขาบอกว่าจะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือหกโมงครึ่งไปจนถึงประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือสามทุ่มนั่นเองครับ
ซึ่งการเกิดจันทรุปาคานะครับแต่ละครั้งนั้น

มีทั้งแบบมืดเลยมองไม่เห็น เลยค่ะ

หรือไม่ก็แบบมองเห็นแต่จะเป็นสีแดงเข้ม
อิดสีส้มลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ตามภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
และถ้าหากเห็นเป็นสีแดงเข้มเนี่ย
เขาก็มีชื่อเรียกเหมือนกันนะครับว่าเป็นพระจันทร์สีเลือด
โอ้โหฟังแล้วดูดุเดือดน่าดูเลยนะครับ
ซึ่งครั้งนี้ก็คาดว่าจะเกิดปรากฏการณ์
พระจันทร์สีแดงอิดหรือว่าพระจันทร์สีเลือดนั่นเองนะครับ
ปีจะมีสักครั้งหนึ่ง
เกิดว่าวันนี้พลาดไปเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อีก๑๕๐ปีใครจะอยู่ดูล่ะคุณ เกิดใหม่
ดีแล้วครับโอ้โหเพราะฉะนั้นคืนนี้
พลาดไม่ได้นะครับแล้วก็โหราศาสตร์หลายท่านก็ออกมาทำนายไทยทักนะน้องใบตองนะ
ว่าปรากฏการณ์แบบนี้อาจจะส่งผลดีต่อบางราศี
แต่บางราศีก็อาจจะส่งผลร้ายก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ไปอ่านกันในบางคอลงคอลัมน์เนี่ย เรื่องความเชื่อ
ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วถ้าหากใครอยากไปชมจันทรุปคาในค่ำคืนนี้
เรามีจุดสังเกตในจังหวัดต่างมาแนะนำนะครับ
ภาคเหนือเชียงใหม่ก็ไปกันได้นะครับ
แล้วก็ที่นี่อีสาน โคราชล่ะ
นครราชศรีมาภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะฮะ
ไปกันได้ส่วนฉะเชิงเซาก็มีเหมือนกัน
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพันศานะครับ
และลงใต้ไปก็ไปที่นี่สงขลานะครับ
ลานชมวิวนางเงือกหาสมิลาจังหวัดสงขลาครับ
เอาล่ะที่เห็นอยู่นี้นะครับบรรยากาศคึกคักแบบนี้

แต่เป็นบรรยากาศที่เรานำมาให้ชมก็คือบรรยากาศเมื่อคืนนี้
ที่จังหวัดเชียงใหม่มองเห็นเป็นลางอยู่แล้ว
เป็นแบบพระจันทร์เซี่ยวแบบว่าเป็นสีเลือด

วันนี้เราจะเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงสีเลือดด้วย

ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปหกโมงครึ่งนะ

ก็รอติดตามกันวันนี้สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเลย
เอาล่ะก็พานะครับคนรู้จงรู้ใจ
แล้วก็ไปยืนมองกระจงไปดูพระจงพระจันทร์กัน
แล้วก็บอกเธอโอ้โหหน้าเธอเนี่ยนะสวยเหมือนพระจันทร์เลย